อีกหนึ่งโทรเมนต์ใหญ่นะครับเราจะมีโอกาสเป็นเจ้าภาพกีฬายิงปืนรณยุทธ์ในระดับชิงแชมป์ทวีปครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กีฬาที่คุ้นหูเรามากนักนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งสังคมที่สร้างชื่อเสียงในระดับโลกได้เหมือนกันนะครับ
มีการประชุมใหญ่สามัญของสมาพันธ์ยิงปืนรณยุทธ์อนาชาตินะครับ
พร้อมกับ มีการพูดถึงการแข่งขันปืนสั้นรณยุทธ์ชิงแชมป์ทวีป
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยายนที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
รายการนี้จะมีนักกีฬาต่างชาตินะครับ
มาร่วม ห้าร้อย คนจาก สามสิบสอง ประเทศครับ
ทีมไทยส่งเข้าแข่งขันทั้งหมดสามสิบเก้าคนตั้งเป้าคว้า เจ็ดถึงแปด เหรียญทอง
ไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคมนี้ครับ
ที่เมืองลิเวอร์พูลที่อังกฤษนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ก็คว้าได้สองเหรียญทองจากวรวุฒิแสงอำภานะครับ
ในนัดชิงเอาชนะญี่ปุ่นถือเป็นการคว้าแชมป์โลกสมัยสองติดต่อกัน
ในช่วงเดือนตุลาคมที่อินโดนีเซียตั้งเป้าสามเหรียญทอง
ปิดท้ายที่โปรหมายครับประหยัดมากแสงโปรกอล์ฟ
ล่าสุดกลับมาบ้านเกิดแล้วก็เปิดคลินิกกอล์ฟ
ให้กับเยาวชนที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขัน
ซึ่งจุดประสงค์ก็คืออยากเห็นเยาวชนพัฒนาตัวเอง
ถึงระดับทีมชาติและก้าวสู่ระดับโลกต่อไปครับ